คุณผู้ชมคะไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อน
มีคำเตือนออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไปพัดไปถล่มในอำเภอวาปีปทุมที่บ้านภูดินจังหวัดมหาสารคาม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทั้งพายุทั้งฝนตกทั้งลูกเห็บ
ถล่มพื้นที่จนบ้านเรือนเสียหายไปกว่าสิบหลังคาเรือนค่ะ
นี่แหละค่ะลูกเห็บตกลง
มาพร้อมกับฝนดูสิพี่เบิร์ตเต็มเลยอะ ลมแรงอะ
ใช่ค่ะลมก็แรงด้วยนะคะเป็นพายุฤดูร้อนนะคะ
ที่พัดกระหน่ำอย่างหนักเลยพร้อมกับลูกเห็บขนาดเล็กเล็กเนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสักประมาณห้าโมงเย็นได้
ที่อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้ที่บ้านภูดินสามหมู่บ้านค่ะ
ทั้งบ้านเรือนประชาชนคอกสัตว์ยุ้งข้าว
เสียหายไปจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มเมื่อสักครู่นี้
นอกจากนี้ค่ะความเสียหายยังทำให้
เกิดขึ้นกับสายไฟฟ้าค่ะประชาชนเขาไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปเร่งแก้ไข
สุดท้ายก็สามารถใช้การได้ นางเย็นจิตนันทแสง
ชาวบ้านภูดินเขาบอกค่ะบอกว่าตอนลมเนี่ยนะ
มาสักประมาณสิบห้านาทีตอนนั้นยังไม่มีฝนตกเลย
แต่ว่าลมเนี่ยพัดแรงมากสักพักเดียวค่ะ
ฝาบ้านเนี่ยปลิ้วออกไปเลยค่ะ
หลังคาก็โดนลมหอบออกไปด้วย

นี่ค่ะพัดนี่โบ๊จริง
ไปทั้งทัวร์ไปทั้งแถบเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยู่กับยายแล้วก็ลูกชายนะคะ
คืนนี้ ยังไม่รู้จะนอนยัง ไงเลยค่ะ บ่พอเขาก็ตึ้งบ่พอเขา ก็ตึ้งมันได้จักประมาณ ลมมันมาค่ะมันมาจากตีขึ้นทั้งสี่เลยจ้ามองนี่ตีตึ้งตึ้งขึ้นเลยจ้าตี บ่พอเขาก็ตึ้งบ่พอเขาก็ตึ้งมันได้จักประมาณสิบห้านาที ปีนออกไปเลยจ้าปีนออกไปเลยอีตัวนี้คือกันจ้า ส่วนเรื่องการช่วยเหลือค่ะทางอำเภอได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะและ
แจ้งให้ทางอบตในพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นแล้วค่ะโดยมีการตั้งเต็นท์ให้เป็นที่พักชั่วคราวไปก่อนเพราะว่าหากบ้านบางหลังเนี่ยหากพักอาศัยก็อาจจะไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าดูสิหลังคาเนี่ยหายไปหมดเลย